รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ไทยรัฐเขาฉลองครบรอบ หกสิบเก้า ปี
ไหนอะเจ๊
ปีสายตาไม่ดีใช่ไหมเนี่ย

ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ระวังหน่อยอะนะคอม

แล้วทำไมอยู่ร้านคนเดียวคนอื่นไปไหนหมด

ก็เคยมาด้วยกันแต่วันนี้มันไม่บอกว่ามันไปไหนอะ

เราหรือเซาซีมัน ครับผม อ๋อเกรงใจเพื่อนไปอีกแล้ว

ทำอะไรเลยอะ เอาเลย โอ้โห เจ๊ ร้านเราจะ แต่งโคตรจ้าบเลย

เฮ้ย นะ ดูให้ดีดูการ ฮะ อะไรอะ

ตัวเจ๊ ผมพาพาเหี่ยวฟ้ามา เฮ้ย โอ้โหสะบัดบ๊อบ เหมือนยาย เหมือนยาย

เราอะ เฮ้ย นี่แต่งตัวแบบญี่ปุ่นขึ้นไหม แต่งตัวขึ้นไหม ฮะ
ขึ้นโรงพักอะ ชุดถ้าจะขโมยเข้ามาโชว์เลยโชว์ แบบ นักฆ่าจากแดนอาทิตย์อุทัย
เฉียบเลยได้ สบายมาก
นี่ เดี๋ยวผมพากแล้วพี่ทำปากลิปซิงค์ตาม
เจ๊ดูนะคอมดูไว้
คู่แข่งยากูซ่าเขาคือยากูมวล
นี่ถืออะไรมานี่ท่าน

แต่ถ้าถือมาแบบนี้ท่านไม่สามารถกินกระเทียมได้นะ

คนละอย่าง

โอ้ยปากดีอย่าอยู่ชัยภูมิ

ย เดี๋ยวขอฝากลูกชิ้นตา

โอ้โหบอกเลยว่ายืนดูนั่งอยู่มุมนี้เหมือนดูยาย

ฮันโน ฮิลาฮิวเด เด เด เดปากไม่ตรง เคอืเคอืเคอืเคเคอื เคอื ไอ้ นายนาย
บอล สุดแล้ว ฮะว่าไง อะไรสุด นั่งสุดแล้ว

ไอ้พวกผมขำไม่ต้องทำเออ

สึ

และแล้ว จอมยุทธ

พี่หน้ามึงอะพี่ หน้าเหมือนโดนหิมะ

ยังไงไม่รู้ พี่คะนี่หมดเวลาไปครึ่งค่อนวัน
แล้วพี่ทำการแสดงบ้าบออะไรเนี่ยการงานไม่ทำเลย คือพี่

เขาจะมาขอเจ๊ลาพักร้อน

ใช่ และผมก็จะลางานเจ๊จะไปแช่อะไร

ไปแช่ไปแช่ เออ แช่ฮุนเซน แช่ตู้เย็น ไม่ใช่ เฮ้ย แช่ฮุนเซนเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นประธานาธิบดีเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเฮ้ยบางทีเขาแช่หรือเปล่าเอ้าเราก็ไม่รู้ว่าฮุนเซนเนี่ยเขาแช่ได้ไหมเฮ้ยฮอนเซน โอ้โหเพิ่มยาวกว่ามุกคุย เชียงใหม่เลยอะ ฮอนเซนไม่ใช่เหรอ ใช่ฉันอยากไปแช่
ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นหรอก เปลืองเงินค่าเครื่องบิน บ้านเราก็มี น้ำพุร้อนอะบ้านเราก็มีบ่อธรรมชาติอะ เออใช่ อ้าว เยอะแยะไป
ระนองเนี่ยน้ำพุร้อนก็มี เชียงรายเนี่ยน้ำพุร้อนก็มี เชียงใหม่เนี่ยน้ำพุร้อนก็มี เออ ใช่
ก็ดี ดี งั้นไม่ไปญี่ปุ่นแล้ว ไม่ไปญี่ปุ่นแล้ว ไปเที่ยวของบ้านเราก็ได้ เออ เอา เออบ้านเราเยอะแยะ ใช่
ใช่แล้วอย่างน้าเบิร์ดดูก็รู้ว่าไม่มีฐานะ
เอ้ย ผมมันมีฐานะ ยากจน ร่ำรวย อ่า

เออเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่าที่ไหนถูกสุด
เออและค่าเข้าบ่อน้ำพุร้อนสามที่เนี้ยที่ไหนอะราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าบ่อน้ำพุร้อนสำหรับบุคคลทั่วไปสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
น้ำพุร้อนสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
น้ำพุร้อนพรรังจังหวัดระนอง
น้ำผู้ร้อนหินดาดจังหวัดกาญจนบุรี
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถามแล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แต่เธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ตั้งใจมาคว้าเงินแสนค่ะ คุณโม

น สวยจัง

ส้นสูงไม่ต้องใส่เลยตัวสูงมากเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายอะไรคะ ใช่ค่ะ

พวกกาชาปองแล้วก็พวกกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ

ชื่อ ชื่อจะกำกวมนิดนึง

วันนี้ในฐานะแม่ค้าเตรียมตัวมายังไงบ้าง
ก็ไม่ได้เต็มตัวอะไรเลยค่ะ เพราะว่าช็อปเก่งอยู่แล้วค่ะ

คุณมนต์ถ้าคุณชอบเก่งอยู่แล้วเป๊กอยากให้คุณเล่นให้ได้ตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่
แปด เพราะว่าถ้าคุณเล่นได้รับไปเลยค่ะ หนึ่งแสนบาท

แต่เป๊กจะไม่ให้คุณเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศคนเดียว
เพราะว่าเป๊กมีผู้ช่วยที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยที่มือฉมังมาก
ไม่ได้มือฉมังในการที่จะให้ได้เงินนะคะ
เป็นมือฉมังในการทำให้ไม่ได้เงินค่ะ
แต่กับคุณมนต์ก็ไม่แน่ค่ะ
เป๊กว่ากลับมาครั้งนี้เขาอาจจะไปฝึกปรือความเก่งกาจเรื่องราคากลับมาแล้วก็ได้ค่ะ

กุ้งมา จากผลงานของคุณแล้วคุณไม่น่าแอคเบอร์ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณภาคกุ้ง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะกูอยู่กับสองคนนะครับผม
ค่ะ ผมนี่ตรงนี้ข้างๆไม่มีใครนะครับผม
นับถือศาสนาอะไรครับ อ๋ พุทธค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

โอ้โฮ

ถวายปุ๊บกินหมดเลยอะ
เป็กกี้ออกเพลงใหม่

แล้วคนที่เป็นกะกินโค้กนี่หาย
จริงเหรอเอ้าโค้กแก้กระหาย
ไอ้บอลกลัวไปแก้บนไปกินได้ไง

เอ้าให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆไง

เออ แล้วทำไมไม่ติดป้ายไว้ฉันจะไม่รู้
เหรอ กูติดไม่เป็นกูเขียนไม่เป็นเออ

มึงนี่ ปากเสีย

เฮ้ยอุกาบาทวิ่งผ่านเมื่อกี้

ลา ลาลาลา อ้าว

พี่เบิร์ด พี่เช็คทำไมแมวกวักของนครผมไม่ใช่เหรอ อะฮะ
เออ เฮ้ยบ้าของฉัน

ยังไม่ไหวอีกยังไม่ไหวอีก

นี่ไม่ใช่แมวธรรมดานะ

เสกไม่บ้าเหรอ บอส

ฉันบอกให้นะไอ้การที่ฉันจะจุกเนี่ย

เพราะเด็กบางคนไว้จุกไว้โกะ

โดนจุกเคยโดนไหม

นั่นกับคนมันเดินเดิน

ทำไมเนี่ย เดี๋ยวน้องแมวตกใจ

เฮ้ยพุทธคุณสุดยอด

พอตั้งปั๊บ ท่องคาถาสิ

รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา
ร้องเรียกเหมียวเหมียวประเดี๋ยวก็มา
เท้าแข้งเท้าขาเท้าสามน

เปิด YouTube ฟังเพลงฝนฝนตกที่ลำนาลายดีกว่า

แมวตั้งหน้ารถมาแมวกวัก

อ๋อติดไฟแดง

โชว์อิทธิฤทธิ์ซะแล้วแมวกวักฉัน

ค้นรถฉันทั้งคันเลย เฮ้ย

สองต่อสอง เยี่ยมเลย

มันคืออะไรไม่เข้าใจอะ

อื้อหือ แบบ สไลด์อะ

ไอ้พูดอะไร มึงจะพูดอะไร

เมียฉัน เมียไม่รู้ใคร อ่า

เฮ้ย

ไอ้นี่ ผมจะไม่รู้เหรอ

เมียฉันตามหาฉัน โอ้

พัน แมวกวัก

โอ้โห แกฉันอยู่กับผู้หญิง
จะเกือบตาย

ลูกค้าเขาก็ต้องฝากมาได้ เออ
ต่อไปแกจะได้ขายของกันไม่หยุดมือ

เจ้าของเก่าเป็นไง คุณป้าบุญชู โอ้ป้าชู

ร้องไห้ นอนร้องไห้ มันงานเศร้ามาก

อยากตายอยากตาย

นี่มาขอแมวฉันไปบูชาสามวัน

ใช่เราต้องขอให้รวยให้เฮง
นี่ชัยยามิชัย

แล้ว นี่พระเอกลิเกเงินล้านเชื่อไหม เป็นไง
บูชาแมวกวักองค์นี้ไป

แม่ยกกวักมือหยอยหยอยหยอย

แล้วเขาก็โอ้โหพอไม่ยกกวักไปเอาพวงมาลัย

รักแมวต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพแมว รักแมวอย่า เดี๋ยวเดี๋ยว
รักแมวต้องรักเดียวและอย่าเที่ยวไปรักใคร ถ้า
ติหน้ามีฉันใดจงจำไว้บูชาแมว
เส้นไหว้ เออบอลอยากขออะไรขอได้เลย ก็ใช่ไงต้องเป็นของเล่นที่แมวชอบ เออ มีไหมมีไหม มีไหมของเล่นแมว เหรอ แล้วของเส้นไหว้ของเล่นแมวอะไรพวกนี้เหรอ ของเล่น ที่แมว ชอบ ของเล่น ที่แมวชอบเฮ้ย นี่ ลูกบอลสี่ลูก ใช่ ให้น้อง อะไรอะ อันนี้ดีกว่าอันนี้ถูกกว่า

ผมถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า ของผมถูก กว่าอันนี้ถูกที่สุดแล้วของผมถูกกว่า ของผมถูกกว่าเฮ้ยอย่าเถียงกัน เอ้าแล้วสามอันนี้อันไหนอะถูกนะครับ
เอาละสิร้านเรานี่นับวันยิ่งป่วนขึ้นทุกวันคราวนี้มีแมวพูดได้ซะด้วย ฮ่าว
ไม่ใช่อะไรแต่เป็นเพราะโจทย์ข้อแรกของคุณมนคือของเล่นแมวคุณมน
จะตอบได้หรือไม่ช่วงหน้ามาดูกันต่อครับ